ไปดูความโชคดีของสาวกรสินก่อนเลยดีกว่า
เขาบอกว่าพอออกมาปุ๊บแหม่สิบสองล้านแบบนี้ก็ต้องประกาศให้โลกรู้กันหน่อย
คุณโบคุณโบเอาลอตเตอรี่มาถ่ายให้ดูแบบนี้เป็นการยืนยันว่าถูกจริงสองใบ
มีเพื่อนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเตรียมเลยญาติเยอะแน่นอน
อยากจะได้อารมณ์ความรู้สึกคอยสั่นบ้างเหมือนกัน
คุณก็ต้องลองกันต่อไปนะฮะเอาตัวน้องที่วิ่งเข้าบ้านเมื่อกี้ไปเสี่ยงโชคนะ
ทีนี้จากสาวกรสินสิบสองล้านสิบสองล้านคุณโบรับไปแล้วอันนี้หน้าตาคนเป็นเศรษฐีใหม่นะ
ขึ้นไปที่แม่ห้องศรหน่อยคุณสุทธิพลมงคลเจริญฤทธิ์อายุสามสิบเก้าปี
เป็นผู้คุมเรือนจำอำเภอแม่เสรียงยิ้มแก้มแทบปรีถึงแม้จะมีแม้แต่ก็เห็นว่าเขายิ้มอยู่แล้วตาเขายิ้มอยู่นะฮะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเหมือนกันเจ้าตัวบอกว่ามีวันหนึ่งนะญาติมาบอกว่าโอ้เนี่ยญาติเพิ่งเสียชีวิตไป ค่ะ
ก็เลยถามเอาอายุคนคนที่เขาตายอายุเท่าไหร่อะ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด อายุเท่าไหร่
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่บอกแม่ค้าแม่ค้าขอเลขลงท้ายเจ็ดหนึ่งให้หน่อย
บนแผงก็มีพอดีก็เลยสั่งซื้อมาแต่ไม่ได้ดูหรอกว่าไอ้ตัวที่ข้างหน้าหน้ามันเลขอะไร
รู้แต่ว่ามันเป็นเจ็ดหนึ่งสุดท้ายพอออกมาเนี่ยก็ดีใจเพราะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็จะเอาเงินไปทำบุญเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกนะฮะอันนี้ก็ได้ไป
ส่วนที่อ่างทองเขาบอกว่ามีสองสามีภรรยาเจ้าของอู่เรือ
รับทรัพย์สิบสองล้านเช่นเดียวกันฟังเสียงคนเขาดวงดีกันหน่อยฮะ
เพราะว่าซื้อหวยก็คือบอกเลยว่าขอรางวัลที่หนึ่ง
พอถูกสองตัวสามตัวไม่เคยสนใจ

ถ้าถูกขอขอเลยรางวัลที่หนึ่ง

ทำไมคนซื้อกับคนรับตังค์คนละคนคะ
ป้าป้าดูดีใจแต่สามีเป็นคนซื้อนะ
แต่ป้าเนี่ยชื่อว่าป้าจงดีเนี่ยเป็นคนรับตังค์

ถูกต้องหัวเราะเสียงดังกว่าสามีอีกเมื่อกี้

ว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยคุณป้าจะได้ลาบก้อนโตนะ

เหมือนที่คุณปุ้ยบอกนะฮะเงินผัวก็เหมือนเงินเมียแล้วครับ
แต่เงินเมียไม่ใช่เงินผัวนะคะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย ครับ อืม ค่ะ อะมีอีกไหม หวย ถูกหวยนี่เป็นเรื่อง สองตัวสามตัวไม่เคยสนใจ

ถือหางคนส่วนใหญ่เราเป็นแบบนี้แทบจะทุกงวดอยู่แล้วนะฮะ
แต่ขออัญเชิญญาติมิตรที่เสียชีวิตไปแล้วท่านต้องชมข่าวนี้ไปพร้อมกับคนที่ยังเป็นเป็นอยู่
เรื่องอะไรมีคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยคุณพ่อเสียชีวิตไปนานแล้ว
ปรากฏว่าคุณพ่อมาเข้าฝัน เจ็ดหนึ่ง ลูกต้องซื้อ
จ็ดหนึ่ง ตื่นมาไปกว้านซื้อสุดท้ายแล้วถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งฮะ อ่า โอ้โห
ลุงคนนี้แหละฮะลุงปรีชาศักดิ์บุญรำภัยกลายเป็นเศรษฐีไปเรียบร้อย
ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง หกล้านหนึ่งใบ
ใบก็หกล้านครับอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งด้วย
อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด อยู่บ้านป่าติ้วตำบลกุดปลาดุกอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
เป็นชาวอำนาจเจริญเรื่องของเรื่องลุงปรีหรือพี่ปรีก็ตามทีเรียกพี่แล้วกันตอนนี้
พี่ปรีชาศักดิ์เนี่ยคุณพ่อเสียชีวิตไปไปนานแล้วครับ
คุณพ่อมาเข้าฝันว่าให้ไปซื้อเจ็ดหนึ่งพอตื่นมาก็ตามทำตามพ่อฮะ
พลิกเมืองอำนาจเจริญหาซื้อเลขเจ็ดหนึ่งแล้วพี่เขาใจถึงเจ็ดหนึ่งใจถึงกว้านซื้อมาห้าสิบเอ็ดใบ โอ้
สมมุตินะเอาตามราคาที่สำนักงานสลากบอกเลยแปดสิบบาท สี่พัน กว่านะ คูณ ค่ะ
ไปพี่ทุ่มทุนสร้างอะ เชื่อ เชื่อคำพ่อพ่อมา เข้าฝันทั้งทีคือไม่ได้มาทุกวันนะ ครึ่ง หมื่น เออ
พ่อไม่ได้มาเข้าฝันทุกวันเพราะฉะนั้นงานนี้ต้องมีลุ้นฮะ
ซื้อมาห้าสิบเอ็ดใบและหนึ่งในห้าสิบเอ็ดเอาขอแค่ใบเดียวเถอะ
มันถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตอนนี้กลายเป็นเศรษฐีใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่คืออำนาจเจริญขยับต่อไปนครราชศรีมา
หนุ่มโรงงานแป้งมันฉับพลันกลายเป็นเศรษฐี ยี่สิบสี่ ล้านฮะ
หนุ่มคนนี้ชื่อว่าจารึกเสียนกระโทก
จารึกเสียงกระโทกเป็นนุ่มโรงงานแป้งมันสำปะหลัง
ตอนแรกยังไม่มีเลขในใจไปไปมามีแม่ค้าสลากผ่านมาทางหน้า
มองไปมองมาไม่ถูกใจเลยแต่หลับตาจิ้มปุ๊บหยิบขึ้นมา
พอหยิบขึ้นมา ยี่สิบสี่ ล้านฮะ ตอนมาตรวจ รางวัล สี่ ใบฮะ โอ้โห
คือไม่รู้จะเอาเลขอะไรสุดท้ายแล้วก็หยิบมามั่ว
หลับตาจิ้มเนี่ยนะ คือไม่ได้มีเจ็ดหนึ่งเหมือนเหมือนพ่อคุณสักครู่นี้ด้วยนะ
หลับตาจิ้มหลับตาหยิบคราวนี้แหละยิ้มไม่หุบเลย ครับ
ล้านนะฮะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ไปนะฮะ

เพ่งแทบตายก็ไม่ถูก ขนาดเรามีเลขนะ ขยับไปอีกหน่อยหนึ่งคนนี้เด็ดจริง
ชนบุรีฮะถูกสามสิบล้าน มากสุดในงานนี้แต่หน้าตาไม่มี อุ้ย

เขาถูกรางวัลแต่ยังไม่ได้ออกมาประกาศตัวแล้วเรารู้ได้ไง
คุณแม่ค้าแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกอ๋อคนนี้เขาซื้อจากแผงอีฉันเอง
เขาซื้อมาห้าใบสามชุด
บ่อทองจังหวัดชนบุรีหนุ่มบ่อทองคนนี้ซื้อไปสามชุดฮะ
ชุดละห้าใบหนึ่งในสามชุดน่ะหนึ่งชุดในสามชุดถูกเท่าไหร่หก
ล้านหก สามสิบล้าน สามสิบล้านนี่คือผู้โชคดีจริง ๆ นะฮะ
ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าแม้ไม่เห็นหน้าเห็นตาพี่เขาก็ตามทีเถอะ